เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ยังคงเกาะติดเรื่องของปฏิบัติการค้นหาสิบสามชีวิต
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงอย่างต่อเนื่อง
ชมบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณทัศนัยโค้ทอง
คุณผู้ชมครับผมยังคงปักหลักรายงานอยู่ที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้
เมื่อสักครู่เราได้รับสัญญาณบางอย่างจากเจ้าหน้าที่เป็นการประกาศของเจ้าหน้าที่อุทยาน
ประกาศออกมาในเครื่องขยายเสียงบอกว่าตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
วรรณอุทยานถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ปิดเป็นการชั่วคราว
ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
เขาให้เหตุผลว่าเป็นการเปิดทางให้กับเจ้าหน้าที่
อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติการช่วยเหลือผู้พลัดหลงที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ครับ
พอประกาศนี้ออกไปก็ทำให้หลายคนนั้นจับจ้องมากขึ้นว่า
กระแสข่าวที่บอกว่าในช่วงเย็นวันนี้จะมีข่าวดีออกมา

ราชการจังหวัดเชียงบรายอยู่อีกสักครู่นั้นก็จะมีการแถลงข่าว
คุณผู้ชมครับแต่ว่าให้คุณผู้ชมไปดูภาพกันก่อน
เพราะว่าตั้งแต่สักประมาณชั่วโมงที่ผ่านมาก็จะมีการปรับพื้นที่
เป็นการปรับพื้นที่บริเวณทางเข้าหน้าถ้ำหลวงนะครับ
เป็นการเอาหินคลุกบรรทุกรถมาแล้วก็ไปเทใส่ดินโครนที่มันเละเทะนะครับ

โดยบอกว่าอาจจะมีการนำรถพยาบาลไปจอดเอาไว้บริเวณปากทางเข้า
เพื่อเมื่อเจอผู้สูญหายทั้งสิบสามคนจะได้สามารถนำออกมาใส่รถ
แล้วก็นำไปส่งโรงพยาบาลรักษาอาการต่อไป
เพราะว่าถ้าเกิดว่าล่วงเลยมาเข้าสู่วันที่ห้าแบบนี้
อาจจะมีอาการอิดโรยจากการที่ไม่ได้ทานอะไรเลยมาตลอดหลายวันที่ผ่านมานะครับ

รวมทั้งเราเห็นจิตอาสาที่เข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
อำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการเก็บขยะต่างในพื้นที่นะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วก็เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา
นั้นตำรวจก็ประกาศอีกครับประกาศออกมากับเครื่องขยายเสียง
บอกว่าให้รถที่อยู่ด้านบนอุทยานแห่งนี้ถ้าต้องการจะกลับออกไป
ให้รีบนำรถนั้นลงจากอุทยานให้เร็วที่สุด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่นำรถลงไปนั้นอาจจะนำรถออกไปไม่ได้
อาจจะต้องรอถึงค่ำเพราะว่าจะมีการสูบน้ำจากแอ่งที่สูบออกมาจากในถ้ำแล้วพักเอาไว้
แล้วก็จะมีการสูบจากแอ่งข้ามถนนเส้นหลักซึ่งเป็นทางเข้าอุทยานออกไปยังป่า
พื้นที่อีกฝั่งหนึ่งของอุทยานแห่งนี้เพื่อเป็นการระบายน้ำออกจากถ้ำ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าจะใช้เวลาการสูบน้ำสักประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้
หลังจากหนึ่งชั่วโมงไปแล้วสักประมาณห้าโมงกว่าคุณผู้ชมครับ
เราจะทราบว่าพื้นที่ด้านในนั้นเป็นอย่างไร
และเราจะได้รู้ว่าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในนั้นจะทำอะไรต่อไปหลังจากหนึ่งชั่วโมงเป็นต้นไป
บอกว่าให้เราติดตามเรื่องของการสูบน้ำนะครับ
ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังคงรอรายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอยู่ตรงนี้
ในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับ
ตอนนี้สื่อมวลชนจำนวนมากไปปักหลักรออยู่ที่บริเวณจุดที่มีการสูบน้ำ
จากว่าเราก็ไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้ต้องรออยู่ที่บริเวณนี้
แล้วก็รอเรื่องของการแถลงข่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปเป็นอย่างไร
รวมทั้งทางด้านของผู้ปกครองก็ยังคงเฝ้าติดตามรอตามคำยืนยันของทางด้านของผบ.ทบ.ที่บอกว่า
ในช่วงเย็นวันนี้จะรีบปฏิบัติการอย่างเร็วที่สุดครับ
นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากพื้นที่ครับ
ขอบคุณคุณทัศนัยโค้ทองแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะที่ลงไปปักหลักรายงานสดถึงบรรยากาศที่ถ้ำหลวงให้เราได้ทราบนะคะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดนับเวลาตอนนี้หน้าจอไทยรัฐทีวีค่ะ
ตอนนี้ภารกิจช่วยชีวิต สิบสาม ชีวิตที่ผ่านไปแล้วเนี่ยนะคะคือ สาม วัน ยี่สิบสาม ชั่วโมง สิบหก นาที แล้วก็ สิบห้า วินาที
อีกสักประมาณ สี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นก็จะครบ สี่ วันเต็มแล้วนะคะสำหรับ สิบสาม ชีวิตที่สูญหายไปในถ้ำหลวง แล้วก็เราเองก็ยังคงรออย่างมีความหวังนะคะ
ใช่ค่ะและสำหรับแผนปฏิบัติการเพิ่มเติมตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาคือการเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าถ้ำจนไปจนถึงทางออกของวนอุทยานนะคะ
เพราะมีความเชื่อและก็มีความหวังอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะเจอและถ้าเราเจอ ถ้าตรงนี้ถนนมันติด ติดขาดไปไหนไม่ได้ การนำเด็กทั้ง สิบสาม คนทั้ง สิบสาม คนซึ่งติดอยู่ด้านในออกมามันจะลำบาก ค่ะ
อันนี้คือแผนใหม่เพิ่มเติมช่วงบ่ายเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สักครู่เดี๋ยวผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

น่าจะเป็นการส่งสัญญาณที่ดีออกมานะคะ